อย่างพี่คนนี้เขาบอกว่าเขาจะขอโชคกับปลาซักเกอร์สีทอง

อยู่ที่ค่ายมวยเนี่ยค่ะค่ายมวยไทยอาชีพ
พิกัดก็คืออยู่ที่เลขที่สี่สิบแปดทับสี่หมู่หกตำบลบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี

ปลาดูดปลาซักเกอร์แต่ปกติมันสีอะไร

งั้นเราอธิบายถึงลักษณะของปลานี้ก่อน

ตัวใหญ่นะน้ำหนักหนึ่งกิโลกับสองขีดค่ะคุณ

ตัวใหญ่ขนาดนี้เจ้าของบ้านเขาก็เลยเลี้ยงเอาไว้ในกระมังก่อน
เอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยหาที่ให้มันอยู่
แล้วเขาไปเจอที่ไหนยังไงไปถามดีกว่า
ถามคุณสุเทพมีอนันต์อายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าของค่ายมวยแห่งนี้ล่ะค่ะ
เขาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าแต่เดิมเนี่ยปกติเขาก็มีบ่อปลาอยู่แล้ว
เป็นบ่อขนาดใหญ่เลยก็เลี้ยงปลาไว้หลายชนิดส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาน้ำจืดอะ
ปลาที่กินได้เช่นปลาหมอปลานินปลาทับทิม
ก็เลี้ยงแบบนี้มานานหลายปีแล้วแล้วพี่เขาเนี่ยก็มักจะไปรอบดักปลา
เอาปลาที่เลี้ยงไว้มาทำอาหารแต่วันนั้นน่ะเขาไปวางรอบดักปลาเหมือนเดิมเลยนะ
แต่ได้ปลาซักเกอร์สีเหลืองทองตัวนี้มา

สองสีทองอีกต่างหาก
มันแปลกประหลาดจริงเขาก็เลยเชื่อว่าปลาตัวนี้น่าจะนำโชคลาภมาให้
ก็เลยตั้งใจว่าอะเดี๋ยวจะนำ

ร้อยหกสิบห้า ได้เปล่า

เขาบอกเดี๋ยวเขาเอาเลขที่บ้านดีกว่า

แล้วหลังจากนั้นนะก็จะไปหาซื้อตู้ปลามาเลี้ยงซักเกอร์ทองตัวนี้
เพราะเห็นว่ามันเป็นปลาที่ค่อนข้างตัวใหญ่สมบูรณ์สง่างามดูน่าเกรงขาม

ตั้งชื่อว่าซักเกอร์สิทธิ์สอมีอนันต์
อย่างนี้ไงมันต้องอย่างนี้
ขึ้นชกเมื่อไหร่ฮะมุมเหลือง